รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เดินไม่ได้เหมือนคนอื่นค่ะเดินแค่ไปสักยี่สิบเมตรก็
มันไม่ให้เดินแล้วมันเจ็บมาก
เวลาเจ็บเยอะแล้วคุณยายทำมาหากินอะไรอะคะ
ก็ไม่ได้ทำมีเงินคนพิการกินแล้วก็

รายได้หลักก็คือมาจากชมพู่

เอารายได้หลักมาจากไหนลูก
การเปิดหมวกแล้วก็รับจ้างร้อง เพลงค่ะ ร้องเพลง
คือร้องเหมือนกันแต่ไกลบ้านไม่ใช่ตำบลที่บ้าน

แบบเหมือนดูถูกอะค่ะ ว่าเหมือนขอทานอย่างนี้
เวลามีคนมาพูดให้ได้ยินเข้าหูชมพู่รู้สึกแย่ไหมเสียใจไหม
ใจของหนูมันแข็งแกร่ง อย่างที่สองก็คือฉายาของหนูที่โรงเรียนคือหญิงแกร่ง
อีแก้วปิ่งกา
ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทั่วประเทศของเรานะครับ
ได้ยินเพลงนี้แน่นอนครับ
รายการของเรามาแล้วนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นอกจากความสนุกสนานนะครับแล้วก็แรงบันดาลใจ

ยังมีครับเงินทุนสู้ชีวิตครับ
มอบให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนที่ทำได้
ร้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้าน
บาท
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ต้องสู้ค่ะ

เริ่มสู้ตั้งแต่ปสามแล้วก็ยังสู้อยู่

ย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของน้องกันอีกสักครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัคพรนามสกุลทิติธรรมวัฒน์
ชื่อเล่นชื่อชมพู่ อายุ สิบเอ็ด ปี
หนูอยู่ป ห้า โรงเรียนวัดบำเพ็ญบุญจังหวัดชัยนาทค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันสองคนค่ะมีหนูกับยาย
ยายหนูชื่อเล่นชื่อต๋องอายุหกสิบปีค่ะ
เป็นคนพิการเพราะถูกรถเมล์เหยียบค่ะ
เมื่อสามสิบปีที่แล้วนะคะยายกับแม่หนูเขาไปทำธุระกันนะคะ
แล้วยายกำลังจะลงจากรถเมย์ค่ะแล้วยังลงได้ไม่สุดนะคะ
แล้วรถเมย์ก็เหวี่ยงเข้าไปใต้ท้องรถนะคะแล้วก็ถูกเหยียบครึ่งตัวค่ะ
รถเมย์ใหญ่นะคะหลังมันเป็นสองล้อคู่มันเหยียบกลางตัวไปเลยค่ะ
ไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าสลบเป็นสิบคืนที่กว่าเราจะฟื้น
ต้องร้องขอให้หมอฉีดยาแก้ปวดตลอดเลย
สมัยนั้นนะคะมันเบิกอะไรไม่ได้เลยสามสิบก็ไม่มี
คือถูกรถเมย์เหยียบแล้วก็ต้องช่วยตัวเองอะค่ะ

ตอนคนชุนละมุนอยู่โรงพยาบาลสามคืน
ถึงว่ามีคนปามาติดต่อเป็นเจ้าของไข้
คือเจ้าของบริษัทรถนี้ค่ะ
คือเขาจ่ายให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จ่ายยาให้
ถ้าเงินหมดเขาก็ไม่จ่ายให้
เส้นที่เอ็นมันขาดถูกต่อไว้ทั้งหมดนะคะ
มันก็แป๊บแป๊บบางทีมันก็กระตุก
แต่มันอยู่ข้างในเราเกาก็ไม่ได้

บางทีก็ปวดล้าวทรมาน
เวลาปวดเมื่อยพอเราบ่นปุ๊บชมพู่ก็จะวิ่งมาเลยค่ะ
มาบีบให้แม่แม่ตรงไหนแม่ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ยายก็อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ
แล้วยายเส้นชอบกระตุกค่ะ
หนูก็เลยต้องนวดให้ตลอดค่ะ
ยายก็เดินเอียงเอียงอะค่ะเดินแบบคนพิการอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอกจากยายพิการยายก็ยังเป็นโรคเบาหวานค่ะ
หนูต้องฉีดยาให้ยายประจำเป็นทุกวันค่ะ

ก่อนนั้นฉีดตรงแขนแล้วเจ็บอะค่ะ

หนูฉีดยาให้ยายตั้งแต่อายุเก้าขวบค่ะ

เวลาฉีดยาให้ยายหนูไม่เคยกลัวเลยค่ะ

รักมากค่ะรักมากกว่าชีวิตอีกค่ะ
ถ้าไม่มียายหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ

เหมือนเป็นแม่คนที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ
ชมพู่ได้เด็กดีเด่นของโรงเรียน

พอเป็นเด็กเล็กก็เหมือนขี้โรค
พุงใสเห็นไส้ในเลยค่ะ
ก็เลี้ยงมาก็รักผูกพันมาก

เพราะเขาก็รักเราเราก็รักเขา
ทุกวันนี้นอนก็ต้องนอนจับมือกัน

แม่รักแม่นะทั้งทั้งหวัดดีไปแล้ว

แม่หวัดดีนะรักแม่นะ

พี่กับน้องของหนูอยู่กับแม่สองคน
และน้องของหนูอีกคนนึงอยู่กับพ่อของเขาค่ะ
แม่หนูเป็นหนี้ที่ไปค้ำประกันให้คนอื่นแล้ว

แม่หนูก็เลยอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้
เพราะว่าหมวกกันน็อกเขามาล้อมบ้านค่ะ

กลัวว่า เขาจะตามแม่เจอไหม

ยายหนูก็ใช้แต่ดอกบางปีก็ไม่ได้ใช้

หนี้ของตัวเองแล้วก็หนี้ของแม่ค่ะ
หนูก็รู้สึกอยากทำให้สำเร็จ
ว่าอยากปลดหนี้ให้ยายให้ได้แล้วก็ของแม่ค่ะ
ครอบครัวเราจะได้อยู่มีความสุขสักที
คุณยายคือเห็นบอกว่าคุณยายเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
จ้ะประสบอุบัติเหตุ ก็ เกิดอะไรขึ้นคุณยายคะ
รถบัสใหญ่อะค่ะค่ะก็เหยียบพาดนี่เลยค่ะครับ ค่ะ

แล้วก็เราก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย
ลูกก็บอกรถเหยียบแม่เหมือนเหยียบหมาเลย
เนื้อติดถนนไปหมดเลยบอกอย่างนี้
เขาเห็นยายบ่นบ่อยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะใช้หนี้ให้
เขาก็พิมพ์แล้วก็ส่งมาเอง

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต

บาทค่ะ หนึ่งแสนบาท เจ้าบินอ่อนลาหรือไล่ห้องฟ้า
เพียงผมแดง เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทน้องชมพู่ร้อง
ได้ครับ เรามาติดตามแล้วก็เชียร์หนูน้อยคนนี้กันต่อในวันนี้กันเลยนะครับ
น้องชมพู่ครับสาวน้อยหน้าใสหัวใจกระตันอยู่ขอต่อสู้เพื่อหนี้ของแม่
และยายครับเชิญครับชมพู่ครับ

สวัสดีค่ะ
ที่เดิมเลยค่ะตัวเล็ก ค่ะ
โฉมหน้าของน้องชมพู่นะครับนักสู้ชีวิตของเรา
ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
แล้วก็ขอต้อนรับคุณยายนะครับ คุณยายต๋องสวัสดีครับ

เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ห่างกันไม่ได้เลยสองยายหลานไปไหนก็ไปด้วยกัน
นอนก็นอนด้วยกันนอนก็ต้องกอดกันจับมือกันถูกตัวกัน

ลืมตามาดูโลกจำความได้ก็อยู่กับคุณยายต่องมาตลอดเลย

เรียกว่าแม่ใช่ไหมก็เป็นคนแรกเลยที่เราจำความได้ก็เหมือนว่าลืมตาดูโลกมาก็เจอเยต่องเลยแล้วก็เรียกว่าแม่เลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ตอนนี้น้องเรียนอยู่ชั้นอะไรเอ่ยลูก

อยู่ชัยนาธใช่ไหมชอบเรียนวิชาอะไรคะ

เก่งจังทำไมถึงชอบภาษาอังกฤษล่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นหมอต้องเรียนภาษาอังกฤษไว้เยอะๆค่ะ
ชมพู่ตั้งมั่นเลยใช่ไหมว่าอยากจะเป็นหมอให้ได้

เรียนเก่งไหมล่ะเป็นหมอต้องเรียนเก่งนะ

ศูนย์ศูนย์ ค่ะ โอ้
ก็ถือว่าเรียนดีมากนะฮะ
ก็คราวที่แล้วนะคุณยายก็ชมเอาไว้นะครับ
เรียนดีขนาดว่าคุณครูไม่ห่วงเลยนะฮะ
ไว้ใจให้ไปนอนเฝ้าคุณยายได้เลย
คุณยายนี่คุยฟุ้งนะให้ทีมงานฟัง
ให้พี่เป๊กฟังบอกว่าได้รางวัลเยอะเลย

ได้รางวัลเด็กดีเด่นค่ะ

เขาก็ดูจากการเรียนแล้วก็นิสัยการช่วยครูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วได้รางวัลอะไรอีกนอกจากเด็กดีเด่นแล้ว
เกียรติบัตรอีกค่ะแล้วก็รางวัลที่ไปแข่งค่ะ

ดนตรีไทยเล่นดนตรีไทยด้วย
รางวัลอะไรที่ได้แล้วภูมิใจที่สุด

รางวัลเด็กดีเด่นทำไมชมพู่ถึงแบบภูมิใจกับรางวัลเด็กดีเด่น
เพราะว่าไม่ได้ได้มาหลายครั้งค่ะเพราะมีครั้งเดียวค่ะ

อันนี้ชื่อว่ารางวัลเด็กดีศรีตำบล

เป็นชื่อชื่อที่ถูกต้องเลยเด็กดีศรีตำบลเขาจะคัดเลือกแค่ตำบลละหนึ่งคน
ตำบลนี้เราคือเด็กดีคนเดียว

จากเราภูมิใจแล้วคุณยายแหละก็ต้องภูมิใจคุณยายได้รางวัลเยอะมากเลยใช่ไหมคะ

ก็บางทีเขาก็จะงอแงบ้างเป็นบางครั้งเขาจะบอกว่าแม่ทำไมคนนั้นเขาไปเล่นตรงนั้นได้ไปเที่ยวตรงนี้ได้ทำไมหนู
อ้าวก็หนูมีเกียรติบัตรใบหนูก็ต้องเป็นเด็กดีจะไปทำอย่างคนอื่นเขาไม่ได้
เพราะถ้าหนูไปทำเหมือนเด็กอื่นแล้วเขาจะให้เกียรติบัติใบนี้หนูได้ยังไง
บอกหนูต้องทำให้สมกับที่หนูได้เกียรติบัติใบนี้มา
นี่ยายต่องมีไม้เด็ดตรงนี้เลยภูมิใจอะไรในตัวหลานคะคุณยาย
ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กกตัญญูแล้วเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาสวัสดีค่ะตลอดเลยไปไหนก็ต้องมีคนชมว่า
หลานยายต๋องอะดีมากดีมากมีคนชมอย่างเงี้ยต
ได้ยินอย่างนั้นยายต่องก็ไม่ต้องเดินเลยลอยตัวลอยไปเลย
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจที่แบบ

คุณยายแล้วด้วยความเคารพตอนนี้คุณยายเดินได้สะดวกไหมคะ
เดินไม่ได้เหมือนคนอื่นค่ะเดินแค่ไปสักยี่สิบเมตรก็มันไม่ให้เดินแล้วมันเจ็บมากเลยค่ะ

มันเจ็บทรมานที่มันตึงที่เส้นที่มันยึดเราไว้ค่ะ
เวลาเจ็บเยอะแล้วคุณยายทำมาหากินอะไรอะคะ?
ก็ไม่ได้ทำก็ อยู่บ้านก็ มีเงินคนพิการกินแล้วก็เงินจากน้องเนี่ยค่ะช่วย
ณตอนนี้คุณยายไม่ได้ทำงานอะไรเลย
รายได้หลักก็คือมาจากชมพู่

ชมพู่คือเอารายได้หลักมาจากไหนลูก
การเปิดหมวกแล้วก็รับจ้างร้อง เพลงค่ะ ร้องเพลง ค่ะ

มีหลายที่ค่ะแต่ ว่า หนูไม่ได้ไปตลาดนัดแถวบ้านค่ะเพราะว่าหนูกลัวคนเขา ว่ากันไปกระทั่ง มีนบุรี
เขาดูถูกว่าเป็นขอทานอะไรอย่างนี้สงสารหลาน
เดี๋ยวนะคะคุณยายคือไปตลาดนัดแต่ว่าไปตลาดนัดไกลบ้านหน่อย
ไกลสุดก็แค่อินบุรีค่ะตลาด

ทำไมถึงไม่ร้องแถวบ้านนะคะคุณยาย
แถวบ้านก็คือร้องเหมือนกันแต่ไกลบ้านไม่ใช่ตำบลที่บ้านนะคะ

แบบเหมือนดูถูกอะค่ะ ว่าเหมือนขอทานอย่างนี้
ก็ไม่อยากไปไกลบ้านเราก็สบายใจ

แต่พอไปตลาดนั้นไหนก็มีแต่คนรักน้องเขารัก
คุณยายบางทีเราอาจจะกลัวไปเองก็ได้ไหมคะหรือว่าเคยแล้ว
มีคนพูดเหมือนกันค่ะให้ได้ยินว่า บาง
ทำไมต้องให้หลานไปอย่างนี้ค่ะอะไรอย่างนี้
ชมพู่เวลามีใครมาบอกชมพู่แบบนี้ว่าเธอไปร้องเพลงเหมือนขอทาน
ชมพู่ต้องบอกว่าเรารู้จักทำมาหากินตั้งแต่เด็ก
เพื่ออนาคตเราจะได้มั่นคง
เพราะว่าโตไปไม่ว่าเรียนจบอะไรเธอก็ต้องจบไปเพื่อทำงานอยู่แล้ว
ถ้าเราทำตั้งแต่ตอนนี้แสดงว่าอนาคตเราต้องมั่นคงมากกว่าเธอ
แล้วถ้าเป็นขอทานเนี่ยขอทานก็คือไม่ต้องทำอะไรไง
นี่เราไม่ได้เป็นขอทานเราไปแสดงความสามารถ
ไปแสดงความสามารถเราไม่ได้ขออะไรฟรีนะฮะคุณผู้ชมอันนี้มันเป็น
เมืองนอกเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับเปิดหมวกนี่ถือว่าเป็นอาชีพที่เท่มาก
เพราะว่าถือว่าเป็นการ ใช้ความสามารถส่วนตัว
เริ่มเปิดหมวกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก เก้าขวบ เก้าขวบค่ะ
ขวบ แล้วเนี่ยสมมุติว่าในกรณีแบบนี้เวลามีคนมาพูด
ให้ได้ยินเข้าหูชมพู่รู้สึกแย่ไหมเสียใจไหม
นิดนึงค่ะ แล้วเราบอกกับตัวเองว่ายังไงหลังจากที่เรารู้สึกแย่
แล้วเราใช้วิธีฟื้นจากความรู้สึกแย่แบบนั้นมาได้ยังไง กลับบ้านไป

ดีขึ้นแล้วแม่ก็บอกว่า
ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนอื่น

ถ้าทำสิ่งที่ไม่ผิดสินธรรม

ทำสิ่งที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น
ทำไปเลยลูกชีวิตมีครั้งเดียว

ยิ่งโอ้โหน้อยคนที่จะได้คัดเลือกมาออก

คุณยายมีอุปสรรคอะไรบ้าง
บอกมีวีรกรรมด้วยตอนไปเปิดหมวก
ไปเปิดหมวกวันก่อนที่จะมีโรคอันนี้เข้ามาค่ะ
ไปเปิดหมวกที่โพนังดำอะค่ะ

มันก็หกโมงกว่าแล้วจะมืดแล้วค่ะ
พอเข้าเขตสัพยาจะเข้าเขตที่บ้านอะ
แล้วพอมาได้ครึ่งทางรถดับเฉยเลยค่ะ
ก็บอกว่าไปลูกเดี๋ยวแม่ค่อยจุงไปได้

เข็นเกือบกิโลเข็นให้แม่อยู่บนรถ
แล้วตัวเองก็เข็นแบบปึ้งอึดอึดอึดอย่างนี้
สงสารหลานสุดเลยค่ะวันนั้น

เป็นรถมอไซค์ที่แบบอย่างนี้อย่างเดียว

ฉายาของหนูที่โรงเรียนคือหญิง

นี้ถ้าชมพู่เป็นหญิงแกร่ง

เรายังต้องการกำลังใจที่แข็งแกร่งอีกด้วย
กำลังใจนี้เพื่อไปแข่งขันในเกมของชมพู่

ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเกมกันนะคะ ครับ

ให้เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กทั่วประเทศนะครับ

วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้ก็มูลค่าสี่หมื่นบาท

อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
นี้ก็เรียกว่าม่วนจริง

ก็ร้องพอได้ค่ะ

น่าจะเป็นเพลงที่ใช้ร้องเปิดหมวกด้วย
ใช่ไหมครับเพลงประมาณทำนองจังหวะประมาณนี้

น้องชมพู่ครับในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ท่าทางและเพลงนี้ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ

ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด

หายใจเข้าลึกค่ะแล้วมองหน้าคุณยายไว้
ชมพู่ผ่านอะไรมาตั้งเยอะแล้วลูก

ก็ดูแลคุณยายมาได้ตั้งหลายปีนี่เป็นอีกหนทางหนึ่ง

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้

แก้วปิ่งกา
ท้ายวัดมะวึง
ได้กินแล้วจะต้องถึง

ใส่หยาบผู้คนลดหลากราคาไม่แพง
มาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาสิมาสิมาช่วยซื้อ
ช่วยซื้อหน่อย
เจนี่น้องอีทีอาร์ลุงคำปลาน้องจ่าพี่จ่อย
ช่วยซื้อไก่หน่อยนะ อุดหนุนแก้วหน่อย
ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
อีแก้วปิ่งไก่
ขายดิบขายดี ชื่อกระช่อนตอนนี้
แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง
อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ

นี้ช่วยซื้อบ้างสิช่วยหนูซื้อหน่อย อร่อย อร่อย อุดหนุนแก้วหน่อย ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอก